ประเด็นไม่เลือกจะเป็นเรื่องวอเล่บอล
เรื่องอึ่งเอยหม่ำอึ่งเอย

ดังนั้นเราเชิญอนุโมทนาบุญกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณคิงพีรวัตรอัธนาผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ขออนุญาตลาอุปสมบทแล้ว
และแน่นอนเช้านี้เรามีภาพบรรยากาศให้ได้ดูกันนะครับ
เป็นภาพที่จะทำให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
กับการอุปสมบทของตอนนี้เป็นพระแล้วนะฮะ

ได้รับฉายาว่าธีระปัญโยนะคะ
คือผู้มีปัญญาดุดนักปราศ

ช่วงเช้านี้ก็มีการแห่นาคอุปสมบท
ยาวหลายกิโลเมตรเลย ค่ะ ใช่ ครับ ถือว่าเป็นอีกงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เหล่าผู้ประกาศไทยรัฐทีวี ก็ได้ไปร่วมในงานนี้นะคะ ครับ
คุณอรัชพร นะคะคุณใบตองรัชตะวันนี่บรรยากาศสีสันเออ

คุณสิริพรวุฒิทวีนะคะ คุณรสรินคุณรสรินจากไทยรัฐนิวส์โชว์อุ้มสองแฝดไปด้วยทีทัศน์ทีภพนะคะ
ดิวเซอร์ของรายการไทยรัฐนิวโชว์ก็ไปร่วมด้วย
ใช่นะครับที่มาบอกต่อคุณผู้ชมนะเพราะว่าคุณผู้ชมเวลาที่เราได้เห็นงานอุปสมบทงานบวชแบบนี้
เห็นแบบนี้เวลาเราเห็นคนอุปสมบทนะเราต้องแบบนี้ฮะยกมือแล้วก็อนุโมทนาบุญนะครับ
ส่วนคุณอริยาเป็นอิสลาม
ก็อาจจะไม่ได้ยกมืออย่างที่เราทำนะครับ

แล้วก็ความปลื้มปิติของคนที่รู้จักคุณพีรวัตรทุกคนนะครับ
ก็เห็นพระพีรวัตรเนี่ยโอ้โหผ่องแผ้วจริง
ใช่ค่ะก็สามารถร่วมไปอนุโมทนาบุญ
หรือว่าไปกราบไหว้กันได้นะคะ
ที่วัดบันไดทองจังหวัดเพชรชบุรี
ครับพระก็บอกมาว่าก่อนหน้านี้

ก็กราบอภัยมาณที่นี้ด้วย
แล้วก็บอกต่อบอกบุญกับคุณผู้ชมแบบนี้แหละครับ

ก็น่าจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ดังเดิมนะคะ นะครับ